ตัวจิ๋วเวลาเราเห็นเด็กที่ช่วยพ่อแม่ค้าขายนี่น่ารักจริง

ขายขนมขบเคี้ยวตะก้าใหญ่เลยหอบมา
ใครใครเห็นก็เห็นใจอยากที่จะช่วยอุดหนุนพ่อค้าคนนี้นะคะ

วันนี้อุ้มมากินสเต็กกับเพื่อนแล้วก็เจอพ่อค้าตัวจิ๋วค่ะ
น่อยสามถุง น้องเลยหยิบเบนโตะมาให้สามรส

เผ็ดไหมเนี่ย ไม่เผ็ด รู้ได้ไงว่าไม่เผ็ดอะหนูเคยกินแล้วเหรอ ใช่ไม่เผ็ดหนูแข็งแรง สามอันหกสิบ เท่าไหร่ สามอันเท่าไหร่ครับ หกสิบบาทครบไหม แถมไหมครับ ไม่แถม ไม่อยากแถม

แล้วดูตะก้าใหญ่กับตัวเด็กอีก
แล้วดูน้องตัวเล็กนิดเดียวนะคะ
แล้วน้องบอกไม่แถมครับไม่อยากแถมนะ
แต่ว่าขายเก่งจริงนะคะ
แววตาเขาก็สดใสบ้องแบ๊วน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ

แปลกใจทำไมใครเห็นก็อยากอุดหนุนน้องนะคะ

เดินขายขนมตามร้านอาหารย่านดังที่ขอนแก่น
คนขอนแก่นหลายคนเคยเจอแล้วและแต่ละคนก็เหมือนกันเลย
คือประทับใจในความน่ารักช่างพูดและขายเก่งของน้องดิว
ใครเจอก็ต้องยอมควักสตางค์นะคะซื้อขนมของน้อง
เอาจริงคือหลายคนไม่ได้อยากกินขนม

บางคนบอกว่าเห็นแววฉลาดในดวงตา

น้องน่าจะเป็นสุดยอดนักขายมือหนึ่งอย่างแน่นอน
อีกด้านหนึ่งค่ะคนก็แสดงความเป็นห่วงเหมือนกัน
ไม่อยากให้มาเดินขายของตอนดึก

คือน้องดิวเนี่ยควรจะพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ

นั่นน่ะสินั่นน่ะสิคุณพ่อคุณแม่ดูแลด้วยแล้วกัน